ท่านผู้ชมครับไม่เว้นวันไม่พักไม่แผ่วจริงนะฮะ
เหตุวัยรุ่นตีกันทำร้ายกันเนี่ยหลากหลายเหตุผลนะ แต่มันจะวนอยู่เรื่องเดิม
ไม่กี่เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือมองหน้ามองหน้าหาเรื่องเหรอ
มีสามคนนี้เข้ามาด้วยกันนะฮะ เหมือนกับเขาจะมาเติมน้ำมันแล้วก็รอเพื่อน
เขาบอกมารอเพื่อนที่เป็นผู้หญิงนัดเอาไว้
แล้วสักพักนึงเนี่ยจะมีจักรยานยนต์ขี่เข้ามา

แต่รอบนี้คือเขาพาพวกกลับมานะ

ทีแรกนึกว่าสองใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
มาเนี่ยรวมกันแล้วสิบสามคน
ไล่ไปทางนู้นอะสามคนเมื่อกี้เนี่ยถูกไล่ไปนู่นอะ
หนีรอดได้คนหนึ่งอีกสองคนถูกฟันนะฮะ แล้วพวกนี้พอฟันอะไรเขาเสร็จเนี่ย ค่ะ
ก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป นี่เห็นไหมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมดูอาการคนเจ็บนะเนี่ย
คนที่อยู่เนี่ยวิ่งไปกันขึ้นจักรยานยนต์หนีไป
คนเจ็บเนี่ยมีสองคนนะครับอายุสิบเจ็ดกับสิบหก
โอ้โหนี่ฮะคนนึงเนี่ยเลือดเต็มตัวเลยถูกฟันเข้าหัวไหล่
และอีกแผลนึงเนี่ยเข้าใกล้ใกล้ ต้นคอ นะ
แถวศีรษะด้วยสองแผลนะฮะแต่หนักอีกคนนึงอายุสิบเจ็ดนะ
ถูกฟันเข้าที่แขนกับนิ้วนี่คนสิบหกดูสิ
อยู่ในปั๊มน้ำมันบนถนนราชพฤกษ์นะครับที่นนทบุรีนะฮะ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่คนนี้โดนแขนกับนิ้วนี่แถวข้อมือเนี่ยโอ้โห
คือเพื่อนคนที่รอดมาได้เนี่ย
บอกว่าตัวเขากับเพื่อนที่เจ็บอีกสองคนเนี่ยมากันนะ
จักรยานยนต์สองคันมากันสามคน
มาจากซอยสามัคคีถนนติวานนท์
นัดเพื่อนเอาไว้ที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุที่ถนนรัชพฤกษ์
เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนที่บางบัวทองเนี่ย
ตรงนี้มาแวะเติมน้ำมันด้วย

วัยรุ่นสองคนที่ขี่มาคันแรกในกล้องวงจรปิด
ทีแรกมากันสองคนคันเดียวก่อน
ตอนที่เขาเข้ามาที่ปั๊มจะรอเติมน้ำมันเนี่ยมารอเพื่อนเนี่ย
อันนี้ตอนตอนพาพวกกลับมานะ

คนคันแรกเนี่ยมาเจอพวกเขาเนี่ย

แล้วคนที่เจ็บหนักที่สุดที่ถูกฟัน
ก็เลยถามว่ามองหน้าทำไม
คนนั้นขี่จักรยานยนต์ออกไปจากปั๊ม

กำลังจะไปหาคนที่เอื้อเอื้ออาทรหนึ่งตรงนั้นครับพี่แต่ผมมาผิดทางครับผม
ก็แวะมาเติมน้ำมันกันใช่ไหมพี่ครับ แล้วก็นั่งนั่งอยู่กันตรงนั้นเสร็จแล้วม

ถามว่ามองอะไรแล้วทีนี้เสร็จ

ออกมาเลยครับพี่ ออกไปแป๊บนึงแล้ววนกลับมา

เอาพวกมากี่คน เยอะไหม จำไม่ได้ครับพี่แต่ว่า โอ้โหเกือบสิบได้ครับพี่ ครับผม เป็นสิบเลย ตอนนี้เขาทำอะไรเรามาถึงมาเขาทำอะไรเรา

คนอายุสิบหกนี่ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
คนอายุสิบเจ็ดที่โดนฟันที่ข้อมือที่นิ้วเนี่ย
วันนี้ตำรวจเรียกตัวมาให้ข้อมูลนะฮะ

ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ
เมื่อคืนเนี่ยกลุ่มพวกเขาก็ไม่ได้พกอาวุธอะไรด้วย
ส่วนแม่ของหนุ่มคนนี้นะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้แม่สงสัยผู้หญิงคนนึงที่ชื่อโม
ที่รู้จักกับลูกชายหรือเปล่าจะเป็นนกต่อหรือเปล่าโมเนี่ย
เพราะว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับเขาแชทนัดแนะกันให้มาเจอกันที่ปั๊ม
เดี๋ยวโมจะมาเจอที่ปั๊ม หลังเกิดเหตุโทรไปหาโมโมบอกไม่รู้เรื่องอ่า โมบอกไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าอยู่ดีเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยมาทำร้ายได้ยังไง
นี่แชทที่เขาชวนกันเนี่ยเห็นไหมมาที่ปั๊มค่ะนี่แล้วลูกแม่โดนฟันเลย
ส่วนอาการของเพื่อนของลูกที่อายุสิบหกถูกฟันเข้าไปเนี่ย
แถวแถวไหล่ใกล้ใกล้คอนี่เป็นแผลชะกันนะฮะเสียเลือดมากนะฮะ โอ้โห อาการหนักเลยนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจได้นำตัวเยาวชนชายที่ถูกฟันจนบาดเจ็บนะ
ที่ออกจากโรงพยาบาลมาได้เนี่ยนะฮะมาชี้จุดที่เกิดเหตุ
ส่วนนี้คือผู้สื่อข่าวของเราไปดูร่องรอยนี่เลือดยังเต็มอยู่เลย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมจากด้านในร้านอาหารนะฮะ
ต่อเนื่องกันสามมุมสามคลิปตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุ
นี่จังหวะตรงนี้กลุ่มคนเจ็บนะ

แล้วก็เป็นช่วงที่มีเหตุไล่ฟันไล่ทำร้ายกัน
นี่นะฮะ คืออันนี้เหมือนกับนี่ตอนที่ผู้ก่อเหตุ เข้ามานะ
แล้วก็มีการประคองร่างคนเจ็บ
เพื่อรอรถกู้ชีพมาช่วยเหลือ
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนที่บาดเจ็บกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย
เขานัดผู้หญิงคนนึงให้มาเจอกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
บอกจะรอแถวจุดใกล้ห้องน้ำ
แต่สุดท้ายหญิงสาวคนนั้นไม่ได้มาแล้วมีคู่กรณีมาแล้วก็ทำร้ายฮะ
แล้วพอพวกผมไปจอดอยู่ที่ปั๊มแต่ว่าไม่เจอผู้หญิงนะครับพี่
เจอแต่ผู้ชายขับรถวนเข้ามาแล้วก็วนออกไปครับพี่
แล้วพอเขามองหน้าเพื่อนผมแต่เพื่อนผมมันก็พูดไม่ดีด้วยแหละครับพี่
บอกว่ามองคุยอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
อ้ำอะครับพี่ ใช่ครับแล้วพอทีนี้ไม่ถึงสิบนาทีเขาก็ไปตามพวกเขามา ก็เลยพูดออกไป

บอกว่าตอนนี้อาการของลูกชายเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว
ลูกชายก็ยังเจ็บแผลอยู่นะซึ่งพ่อบอกว่าตอนนี้กังวลมาก
เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของลูกชายในอนาคต
คือมือเนี่ยจะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อืม
ผมคิดว่าผมเสียใจมากเลยครับ
ที่ลูกเรา มาเจอแบบนี้
มันเกินกว่าเหตุไปไหมพ่อแค่การแบบด่าทอกัน
ใช่ครับมันเกินกว่าเหตุไปครับ อย่างนี้มัน หมายป้องถึงชีวิต
สพชัยพฤกษ์บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไล่ตรวจสอบ
แล้วก็ตามตัวกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะฮะ
จากจุดเริ่มต้นเดี๋ยวจะเรียกหญิงสาวที่ชื่อโมที่เขานัดแนะกับกลุ่มคนเจ็บ
ด้วยว่าเออตกลงแล้วเนี่ยน้องเขารู้เรื่องหรือไม่อย่างไร
เป็นนกต่อจริงไหมหรือมันก็แค่มองหน้ากันแล้วถามว่ามองหน้าทำไม
ก็เหมือนที่หนึ่งในเพื่อนของคนเจ็บใช่ไหมที่ไม่ได้บาดเจ็บเขาบอกอะ
เขามาเติมน้ำมัน แล้วเจอสองคนแรกเข้ามา แล้วมามองหน้าเขา
เขาก็เลยถามกลับว่ามองหน้าทำไมเลยโดนเลย